อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อน
ร้อนหนาวทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะคะใครที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดพิจิตร
แวะมาที่บ้านเขาโล้นนี้ได้เลยเพราะว่าเขามีดอกกระเจียวบานสวยงามมาก
แต่ต้องเช็คสภาพอากาศกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกหลายพื้นที่เลยนะคะ
เราดูสภาพอากาศนับจากวันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็ยังมาจากสองปัจจัยหลักก็คือ
ประกอบกับร่องฝนที่ตอนนี้เนี่ยเลื่อนต่ำลงมาอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ทำให้ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่างรวมถึงภาคใต้ตอนบนเนี่ย
จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำฝนตกหนักฝนตกสะสมเป็นพิเศษ
ขณะเดียวกันก็จะส่งผลต่อทะเลด้วยนะคะ
จุดใดที่มีฝนคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นเนี่ยก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ใครจะไปท่องเที่ยวก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันด้วย
ส่วนสภาพอากาศช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนค่ะ
เพราะว่ามีเมฆปกคลุมแล้วก็มีฝนตกอยู่เยอะพอสมควร
ทำให้โดยรวมและอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศนับจากวันนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานเช้าเริ่มมีหมอกจางค่ะ
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่มีลมพัดแรง
เดือนหน้าจะมีฝนเป็นเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงปลายเดือนแล้วนะคะ
ดังนั้นพื้นที่เขตนอกชลประธานต้องเร่งเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในฤดูแรง
และเกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนด้วยค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ลมพัดแรงพื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
สำหรับพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่านต้องเร่งยกของขึ้นที่สูงและทำทางระบายน้ำ
เกษตรกรต้องระวังโรคเชื้อราระบาดในนาข้าวด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งพื้นที่ริมทะเลนั้นจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งและควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางทะเลค่ะ
สำหรับเกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำ
และระวังโรคเชื้อราระบาดในนาข้าวนะคะ
ช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่ฝนตกชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ
ใครที่ต้องทำกิจกรรมนอกบ้านก็คงต้องหาวิธีเตรียมป้องกันกันไว้
แต่ถ้าใครจำเป็นจะต้องใช้น้ำในช่วงหน้าแรงแล้วก็ให้เร่งสำรองน้ำเอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ใครคิดว่าฝนตกก็ไม่หวั่นอยากจะแนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ค่ะ
บ้านเขาโล้นจังหวัดพิจิตรนะคะมีดอกกระเจียวยักษ์บานสวยงามทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่วันนี้ดิฉันขอไปมวลต่อก่อนค่ะ